พิธีกรรายการเกมรับจำนำของเรา

เฉียบเพราะว่าเขาคือไอดอลของดิฉันค่ะ
เอาอยู่ทั้งคุณลูกทั้งคุณสามีเลย
ที่สำคัญตอนนี้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการเกมรับจำนำของเราด้วย
สวยมากตอนนี้คืนจอกลับมาแล้วสวยแล้วก็หุ่นดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
เบ้นเนี่ยได้แวะเวียนมาที่สถานีของเราก็เลยต้องอัปเดตกันหน่อย
เพราะว่ารายการเกมรับจำนำตอนนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยนะว่า
เป็นที่นิยมมากคนดูเยอะมาก
เจ้าตัวบอกว่าดีใจมากเลยนะคะที่หลายคนให้การตอบรับเป็นอย่างดี
ก็อยากจะช่วยเหลือแขกรับเชิญที่เดือดร้อนด้วยนะ
แหมทำงานไปได้บุญไปด้วยนะคุณผู้ชม
หุ่นก็เริ่มเข้าที่เข้าทางเป๊ะปังขึ้นนะคะ
แถมยังปรับลุคเปลี่ยนสีผมใหม่
เรียกว่าพร้อมรับทั้งงานละครทั้งพิธีกรเลยล่ะค่ะ
อัพลุกก่อนหรือยังไงแอบขอดูนะคะ ไม่ค่อยเห็นทำอันนี้ ทำทำนิดนึงค่ะ เพื่อความสวยงามและปิดหงอกของเรา ดูหุ่นดีขึ้น
นี่ต้องรอดูแล้วนะคุณผู้ชมห้ามลืมนะคะติดตามผลงานการเป็นพิธีกรของพี่เบนได้ในรายการเกมรับจำนำของเรา
เย็นวันนี้หกโมงตรงพบกับเรื่องราวสุดดราม่าต้องพูดว่าดราม่าเลยนะ
คือเป็นเรื่องราวของรักแท้คือเมียหลวงรักลวงคือเมียน้อย แรงอะ
พี่นิดในวัยห้าสิบปีค่ะผู้เข้าแข่งขันของเราคือเมียหลวงที่ต้องกินข้าวอาบน้ำตาคุณ
เพราะว่าสามีไปมีกิ๊กแล้วก็คบกันแบบเปิดเผยด้วย
แต่แล้วค่ะเกิดเหตุการณ์พลิกผันสามีเนี่ยประสบอุบัติเหตุจนมือที่สามทิ้งไปเลยจ้ะ
ฝ่ายชายก็ถึงได้รู้ว่ารักแท้ก็คือเมียหลวงอย่างเธอเนี่ยแหละค่ะในเทปนี้นะ
พี่นิดเนี่ยมาพร้อมกับเครื่องพ่นปุ๋ยเอามาจำนำมาดูกันว่าอุปกรณ์หาเลี้ยงปากท้องนี้
จะทำให้พี่นิดได้เงินกลับบ้านไปเท่าไหร่เอาใจช่วยพร้อมกันในรายการเกมรับจำนำวันนี้นะคะ
เวลาหกโมงเย็น ห้าม พลาดเด็ด ขาด นะคะเอาใจ ช่วยทีมเมีย หลวงค่ะติดตาม ชมรายการ เกมรับจำนำทุกวัน
ใช่ค่ะเอาอะไรไปจำนำก็ได้นะคะแต่อย่าเอาหัวใจไป
หัวใจเรามันไร้ค่าแล้วกัน ดึงดราม่าซะงั้นคุณผู้ชม